บะจางเอามาวางไว้ตรงนี้เพราะอะไร
ยังกินไม่ได้เหรอ ยังค่ะเพราะว่าวันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสองมิถุนายน
จะเป็นวันไหว้บ๊ะจ่างของชาวไทยเชื้อสายจีน
วันพระจ่างโลกนะคะซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีสำคัญ

ใช่คุณอย่าหมุนอย่างนั้นคุณอย่าหมุนอย่างนั้น
คุณเล่าไปก่อนดิฉันแกะอยู่
สวรรค์ปีนี้ร้านทำบ้าจ่างหลายร้านออกมาขายปลีกขายส่งกันเยอะเลยนะคะ
ราคาดูกันหน่อยหลายคนไม่ไหวอยากทานแล้วนะคะ
เดิมนะลูกละสี่สิบถึงสี่สิบห้า วัตถุดิบมันแพงของขึ้นนิดนึง เป็นไง
ตอนนี้ลูกละห้าสิบห้าถึงหกสิบห้าบาทแล้วแต่ออปชั่นด้านใน
ก็ต้องยอมรับนะราคามันก็สูงขึ้นแต่ก็เป็นไปตามกลไกตลาดถูกไหม
แล้ววัตถุดิบแต่ละอย่างที่ใส่เนี่ยแพงทั้งนั้นนะคะ

เทศกาลไหว้บ้าจ่างเป็นอีกหนึ่งเทศกาลสำคัญของชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะ
ถ้านับกันเป็นแรมเป็นค่ำเป็นเดือนไหนเนี่ย
ก็คือวันที่ห้าเดือนที่ห้าตามปฏิทินจันทรคติของทุกปี
นี้ตรงกับพรุ่งนี้ค่ะพระฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน
พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ค่ะเทศกาลวันไหว้บ้าจ่างหรือเทศกาลตวนอู่เจีย
มีที่มาจากสองประเพณีก็คือการบูชาเทพเจ้ามังกร
กับประเพณีแข่งเรือมังกรของชาวจีนที่อาศัยอยู่ในลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียง

บ๊ะจ่างหรือขนมจ้าง
เขาจะเอาข้าวห่อด้วยใบไม้เป็นอาหารจีนนะคะ
ใส่ข้าวเหนียวใส่หมูใส่หมูแดง

แล้วก็ปรุงจากนั้นห่อด้วยใบไผ่
มัดเป็นทรงสามเหลี่ยม
บางพื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมก็มีหลังจากนั้นใช้เชือกมัด
นึ่งจนสุกแต่ละพื้นที่ไส้เนี่ยจะแตกต่างกันไปนะ
ไม่เหมือนกันนะ แล้วแต่จะหาได้ ไม่เหมือนนะ
ปกติบะจ่างจะทำมากในวันเทศกาลแต่ตอนนี้ บางพื้นที่ก็หาทานได้

คือถ้าสมัยก่อนยุคก่อนจริงเขาก็ใช้บ๊ะจ่างนี่แหละ
เหมือนกับเป็นการถนอมอาหารแล้วก็พกติดตัว
สำหรับการเดินทางหรือจะออกไปทำงานตามท้องไร่ท้องนาตามท้องทุ่ง
เพราะเป็นอาหารที่ทานได้ง่ายแล้วมันรวม
หมดทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ในห่อเดียว

แล้วก็ส่วนมากแล้วนะคะสมัยก่อนเนี่ยเขาจะทำในช่วงที่ที่มีการไหว้ไหว้บ๊ะจ่าง

ไม่ต้องไหว้ก็ได้กิน

ยังไม่สนใจเลยที่เล่ามา

อันนี้อุ่นหรือยังอะ อุ่นแล้วอุ่นแล้วอะ ในสตูมันเย็นมันก็เป็นอย่างนี้
เดี๋ยวดูหน่อยที่มันเป็นยังไง เอาไปอุ่นเพิ่ม
เอ้าในขณะที่แคะแงะอยู่นะคะ

พิธีเส้นไหว้บรรพบุรุษเขาจะตั้งโต๊ะไหว้เจ้าที่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
บ้าจ่างที่จะใช้ส่วนมากจะเป็นเลขคู่ค่ะ
สอง สี่ หก แปด เอ้าสองอันนี้ไหว้นะ

ด้านในเป็นไส้เผือกด้วยเผือกกวน
เออถ้าเป็นเผือกกวนมันก็จะแบบว่าอีกราคาหนึ่ง

รสชาติมันจะช่วยความหวานเข้าไปไง

นี่ชอบใช่ไหมคะ?

จะเก็บไว้อีกเหรอ เอาเอาเป็นว่านี่คือเทศกาลสำคัญนะคะ

คนเขาก็ไหว้ในเทศกาลไห้บะจ่างกัน

แต่ละร้านอะบางช่วงเขาจะทำแบบเยอะในบางช่วงแล้วมันจะ
คือเคยไปทำช่วยเขาห่อบะจ่าง

เวลาห่อต้องทำกลวยแล้วกรอกข้าว

ก็เลยแบบว่าอาจจะแบบด้วยวัตถุดิบอะไรต่าง
ทำให้ราคามันอาจจะปรับขึ้นค่ะ

เดี๋ยวข่าวต่อไปคุณหรือเปล่าคะไม่ใช่ใช่ไหม